แล้วก็ให้กำลังใจผู้ชายคนนี้อย่างยิ่งเลยนะฮะ

เขาเอาภาพจากหน้าจอมือถือ
ซึ่งเป็นข้อความลักษณะสั่งลา
จากภรรยาที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

แล้วก็ภาพนี้ได้มีการแชร์ออกไป

เป็นข้อความที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่า
ทิติวัฒน์เลิศรัตนโมลี
ได้โพสต์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ชั่วโมงก่อน
นะฮะเขียนแคปชั่นว่า
ฉันก็รักเธอและเป็นหัวใจสีดำ
พร้อมโชว์หน้าจอโทรศัพท์มือถือ
ซึ่งเป็นคำสั่งเสียของภรรยานะครับ
เพราะภรรยาของเขาติดโควิดสิบเก้า
ข้อความคำสั่งเสียในโทรศัพท์มือถือ

เจมส์ที่รักถ้าเขาไม่รอดเพราะโควิด
เขาขอโทษที่ไม่ได้ให้เธอได้เห็นหน้าลูก
เขาจะไปอยู่กับลูกเองเขาจะเลี้ยงลูกให้เธอเอง
ขอให้เธอใช้ชีวิตให้ดีคิดถึงฉันกับลูกบ้างก็พอ
ถ้ามีครอบครัวใหม่ก็เลือกคนดีในชีวิต
ชีวิตต้องก้าวต่อไปหวังว่าชาติหน้า
เราจะได้เจอกันอีกอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา

แต่เขาฝากแม่โอนรถให้เธอแล้ว
ขอบคุณที่อดทนกับเขามานานแสนนานนะที่รัก
เขารักเจมส์นะสู้อย่างน้อยฉันก็ได้ลาเธอ
แล้วก็มีข้อความส่วนตัวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ

แล้วก็มีการบอกว่าถ้ามีแฟนใหม่ก็เอารูปแต่งงานมาไว้กับแม่ฉันนะ
ผู้หญิงเนี่ยมันอาจจะทนเห็นไม่ได้หรอกนะครับ
มีตังค์ดีอย่าให้กินเยอะอาบน้ำบ่อยจะได้ไม่เหม็น
และบอกมันว่าฉันคิดถึงมันรักมัน
ส่วนเธอนั้นเลิกบุหรี่ด้วยนะปอดมันจะพังนะครับ
แล้วก็ข้อความสุดท้ายที่ฝากไว้ก็คือฝากมาดูแม่ฉันบ้าง
ช่วงแรกเขาคงทำใจไม่ได้มาบังคับให้เขากินข้าวบ้าง
แม่ฉันเขารักเธอนะแต่เขาห้วนฉันฝากแม่หน่อยนะ
นี่แหละครับคือข้อความสุดท้ายของภรรยาของคุณเจมส์
ที่ได้มีการเขียนเหมือนเป็นการสั่งลาเลยนะคุณนะ
สั่งลาเลยนะฮะแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับ
คุณเจมส์ทิติวัฒน์เลิศรัตนโมลีก็สูญเสียภรรยาไป
ภรรยาชื่อหมิวครับเพิ่งจะแต่งงานกันได้สามเดือน
คือแต่งกันมาเดือนพฤษภาคมเมื่อช่วงต้นเดือนนะฮะแปดพฤษภาคมนะครับ
เราก็ย้อนไปดูภาพต่างนานาภาพความรักของทั้งคู่นะครับ
ต่างคนต่างก็รักกันนะฮะแล้วก็มีการโพสต์ภาพบางภาพ
เกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะครับภาพในวันแต่งงานแปดพฤษภาคม
แล้วก็หลังจากที่ตัวภรรยาเสียชีวิตไปจากโควิด สิบเก้า
มีการสั่งเสียไว้แบบนี้ครอบครัวได้ทำพิธีชาปนกิจไปแล้ว
เมื่อวันที่สองสิงหาคมนะครับ

ตั้งแต่การแต่งงานวันที่แปดพฤษภาคมนะความรักที่ก่อตัวขึ้นนะครับ
แล้วก็ที่มันบีบหัวใจคือตัวคุณหมิวเองเนี่ยตั้งท้องนะคะ
ตั้งท้องได้หกเดือนแล้วก็คุณหมิวเสียชีวิตพร้อมกับลูกที่อยู่ในท้อง
ครับนะฮะก็นี่แหละครับเป็นเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้น
แล้วก็โลกโซเชียลเขามีการแชร์กันมากมายนะครับ
อย่างที่บอกไปว่าตัวฝ่ายชายเองได้มีการโพสต์ข้อความสั่งเสียของภรรยา
หรือว่าคุณเจมส์นะครับก็มีการโพสต์เมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้วเอง
ว่าอยากตื่นขึ้นมาเจอกับเธออีกครั้ง อืมเนี่ยรูปนี้ค่ะที่เพิ่งโพสต์ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดใจสีดำเพราะว่าเป็นการสูญเสียไปแล้ว
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ยคือทางคุณเจมส์เนี่ยก็จะโพสต์นะ
เป็นรูปคู่ทั้งสองคนค่ะบอกว่าสู้เหมือนกันนะชดาพร

อันนี้ก็เป็นโพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะคะ
ที่เธอบอกว่าพรุ่งนี้เธอคงหายป่วย

แต่จริงแล้วเนี่ยอันนี้คือแฟนเสียชีวิตไปแล้วนะ
เพราะว่าอันนี้เพิ่งโพสต์เมื่อหนึ่งวันที่แล้วนะครับ

ทั้งหมดทั้งมวล สี่ห้า รูปเป็นการโพสต์
เพื่อที่จะแบบแสดงความอาลัยแล้วก็คิดถึงภรรยา
ส่วนในโพสต์ของเพื่อนนะครับ
เพื่อนของคุณหมิวหรือว่าคุณชะดาพรเองนะฮะ
ก็มีการโพสต์แสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณหมิวนะครับ
แล้วก็ได้มีการพูดถึงคุณหมิวนะฮะว่า
เธอเป็นคนที่น่ารักมากนะครับ
แล้วก็เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิต

มีเพื่อนคนหนึ่งได้โพสต์ไว้บอกว่า
ส่วนเพื่อนคนอื่นนะฮะก็มีการโพสต์ข่าว
ที่ตอนนี้มีการนำเสนอข่าวชีวิตของคุณหมิวที่เสียไป
แล้วก็ คุณทิติวัฒน์หรือว่าคุณเจมส์ฝ่ายชายเนี่ยนะครับ
แล้วบอกว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหัวใจเข้มแข็ง

หมิวเก่งที่สุดแล้วตั้งแต่รู้จักกันมา

เวลาเหงาเลิกเรียนก็ไปขายลูกชิ้นกับพี่หมิว
ทำงานที่โฮมโปรไม่มีเพื่อน
ก็ยังมีพี่หมิวคอยสอนคอยถักเปียให้
แล้วก็พูดว่าฉันถักไม่สวยนะแต่ถักไปเถอะ
เวลาจะไปกินเหล้าก็มีพี่หมิวมีพี่เจมส์
แล้วก็มีการมาคอยรับที่บ้าน
แต่ต่อจากนี้ไปไม่มีพี่หมิว

ขอให้พี่หมิวหลับให้สบายไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์
กับหลานนะหลานนั่นก็หมายถึงลูกในท้องของเธอนะ
นี่นะครับก็เป็นข่าวเศร้าข่าวหนึ่งนะครับที่วันนี้
มีการแชร์กันมากมายเลยนะคุณนะ
ใช่แล้วก็มีการแสดงความเสียใจกับคุณเจมส์ด้วยนะฮะ
นี่คือคนเข้าไปให้กำลังใจคุณเจมส์ในโพสต์เนี่ยเยอะมากนะคะ

โควิดก็ทำให้เกิดความสูญเสีย
รับว่าร้องไห้มีน้ำตา
แต่ดูสิพอมาอ่านวันนี้อีกครั้งหนึ่งอ่านข่าวให้คุณผู้ชมฟัง
ยังรู้สึกเลยแล้วเราเองเราเป็นสื่อ
เราเป็นคนข้างนอกครอบครัวของเขาอะค่ะเรายังรู้สึกขนาดนี้
แล้วคนในครอบครัวที่ต้องถูกโควิดพรากชีวิตไป

แสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียทุกครอบครัวเลยนะคะ
ก็เป็นสองข่าวเศร้าที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
เป็นกำลังใจให้กันนะฮะคนไทยนะครับ